เหตุการณ์เนี้ยคนร้ายเนี่ยใช้เวลาในการก่อเหตุนะคะ สามสิบ วินาที อืม
ดิฉันพยายามดูนะคะว่าอ่านผิดไหมไม่ผิดนะคะสามสิบวินาทีได้ทองมูลค่าไปเนี่ยนะคะร่วมหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เบาะแสแล้วนะคะกำลังเร่งติดตามตัวค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะประมาณบ่ายสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่ห้างทองเยาวราชกรุงเทพ ภายในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนะคะ
สาขาครองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา คนร้ายเนี่ย
เป็นชายสองคนค่ะขับรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีบลอนนี่คนนี้ค่ะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับเข้ามาจอดที่ลานจอดรถหน้าห้างค่ะ
ก่อนที่หนึ่งในคนร้ายซึ่งสวมกางเกงขายาวลายพรางคนนี้
เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินรองเท้าผ้าใบสีน้ำเงินเนี่ยแหละค่ะ
พายกระเป๋าหนังสีน้ำตาลสวมหน้ากากอนามัย

หลังจากนั้นตรงไปขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ
มุ่งขึ้นไปชั้นสองของห้าง อืม
พอขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเดินผ่านร้านทองไปอีกทางนะคะ
ไปดูลาดเหลาก่อน ผ่านไปก่อนค่ะ อืม
ไปดูลาดลาวว่าในร้านทองเนี่ยมีใครอยู่บ้าง
จากนั้นประมาณหนึ่งนาทีถัดมาค่ะ
คนร้ายวกกลับมาที่ร้าน
แล้วชักปืนที่เหน็บไว้ที่เอวมาขู่พนักงานนะคะ
จากนั้นกระโดดข้ามเคาน์เตอร์เข้าไปเปิดตู้กระจกและกระชากทองรูปพรรณไปหนึ่งถาด
แล้วก็วิ่งหลบหนีลงบันไดเลื่อนไปค่ะ
นี่จังหวะที่นำปืนขึ้นมาขู่พนักงานนะคะ
บันไดเลื่อนนะคะแล้วก็หนีออกไปทางหลังร้านนะคะ
ขับรถเก๋งหลบหนีออกไปค่ะ
นี่นี่จังหวะที่ไปกวาดทองนะคะ ไปหนึ่งถาดครับ
แล้วเนี่ยค่ะใช้เวลาในการก่อเหตุสามสิบวินาทีค่ะ
สามสิบวินาทีเนี่ยคนร้ายได้ทองไปสี่สิบเจ็ดบาทนะคะ
ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นกว่าบาท
นี่จังหวะได้ทองแล้วก็หนีลงบันไดเลื่อนไปค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
ลายนิ้วมือคนร้ายอย่างละเอียดแล้วก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีนะคะ
เพื่อแกะรอยตามล่าตัวคนก่อเหตุ
เมื่อต้นทราบนะคะว่าคนร้ายเนี่ยขับรถเก๋งคันที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีค่ะ
ออกไปทางถนนลบบุรีราเมฆนะคะซึ่งเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองหาดใหญ่
หนีไปแล้วค่ะเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัว
และจะเรียกชายต้องสงสัยไปสอบถามเรื่องตั๋วจำนำทอง
ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะเข้าลงมือด้วยเพราะว่าผู้ชายคนนั้นอยู่ในข่ายต้องสงสัย
คนร้ายเนี่ยเป็นชายวัยกลางคนสวมกางเกงลายพรางทหาร
เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินทับเสื้อยืดสีดำ
วกแก๊ปลายพรางนะคะตามภาพนี้เลยนะคะ
รูปภัณฑ์สันธารแบบนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการแกะรอยหารายละเอียดเพิ่มเติม
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ ตอนที่มาเนี่ยใช้รถเก๋งโตโยต้าวีออสสีบรอนซ์นะคะ ครับ
ไม่ติดแผ่น ป้ายทะเบียนมาก่อเหตุ อ่า ผมว่า จับได้หาดใหญ่กล้องเยอะจะตาย นะฮะไม่พ้นฝีมือตำรวจหรอก